ไปที่หมู่บ้านช้างที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนั่นเองนะคะ
มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแบบล้านนา
เพื่อเป็นการสืบชะตาให้ชีวิตต่ออายุให้ยืนยาวด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นไปรับความเป็นสิริมงคลพร้อมกัน
กับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
พิธีสวดมนต์แบบล้านนาจากพระสงฆ์เก้ารูป
เป็นการสวดมนต์ข้ามปีล้านนาไทย สองพันห้า
วิถีไทยวิถีพุธเริ่มต้นดีในวันขึ้นปีใหม่
เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีรกาค่ะ
สายสินที่ครอบศีรษะและเทียนที่ลงอัคระล้านนา
เป็นพิธีปัดเคราะห์สืบชะตาในแบบล้านนาไทย
ต่ออายุให้ยืนยาวมีความสุขความเจริญ
ตลอดจนเป็นการขจัดภัยอันตรายต่าง
ที่จะมาบังเกิดขึ้นให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็หลายท่านที่ไม่เคยเห็นหรือเป็นคนเหนือ
ที่ไม่ได้มีโอกาสกลับไปที่ภาคเหนือหรือบ้านตัวเองค่ะ
ก็ยังมาที่นี่ได้เป็นกลิ่นอายความเป็นเหนือ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่ให้ดูเป็นล้านนาให้มากที่สุดค่ะ
ผู้ที่เข้าร่วมงานต่างก็เป็นคนในเมืองพัทยาและนักท่องเที่ยวกว่าร้อยคนค่ะ
ซึ่งมองว่าเป็นพิธีที่แปลกใหม่
และก็ขอให้ปีใหม่นี้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
ปกติจะแบบตามไปตามวัดมากกว่าแต่อันนี้ก็คือว่ามาเกี่ยวกับพวกร้านนาอย่างนี้
อยากมาลองดูว่าถ้าเรามาสวดมนต์ต่อชะตาชีวิตของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ก็อยากมาแบบสิ่งใหม่นะคะ
เพราะว่าที่นี่เขาจัดมาปีแรกก็เลยอยากมาดูค่ะว่าเป็นยังไง
เราก็อยากขอพรให้แม่หาย แม่เป็นความดันสูง แล้วก็จะผ่าตัดตาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการทำกิจกรรมแบบล้านนา ทั้งการฟ้อนรำ กลองสะบัดชัย ปล่อยโคมช้าง
นับเป็นการเริ่มต้นปีใหม่เอาเลิกเอาชัยที่มีความหมายในแบบล้านนาของหมู่บ้านช้าง
ซึ่งเป็นความแปลกใหม่ในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เขมิกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวี